ต้องแบ่งจะได้ไม่ต้องเก็บไว้ให้หมดอายุ

เพราะว่าเมื่อวันที่สิบมีนาที่ผ่านมา
คุณแองจี้เนี่ยไปที่สนาม
ไปไปบ้านคุณแมททิว อ่าไป ไปบ้านเลยเหรอฮะ

ไปถ่ายทำรายการพร้อมกับพี่ม้ากับทางคุณคุณกระแมเนี่ยแหละฮะ

เพราะฉะนั้นคุณแองจี้ก็เลยจำเป็นต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเหมือนกัน

ไปตั้งแต่วันที่สิบแต่เขาจะออกออกเวรวันที่ยี่สิบเจ็ด

เขานับสิบสาม เขาต้องนับสิบสามเพราะพี่แมทธิวประกาศสิบสาม

อืมเขาก็ยังกักอยู่เขายัง

มีใครที่เกินสิบสี่วันแล้วเพิ่งเป็นไหม

ส่วนใหญ่แล้วอาการก็คือจะออกในช่วง ห้าถึงเจ็ด วัน
วันเนี่ยคือรอยโรคจะจะเกิดเร็วที่สุด อ่า แน่

เร็วที่สุดคือคือจะเกิดเร็วมากคือจะเยอะที่สุดอะ

มาแน่ มาแน่ถ้าเกิดไม่ห้าวันก็เจ็ดถ้าไม่เจ็ดก็ประมาณสิบกว่าวันคือ

แต่มันเคยมีคนไปถึงขั้นยี่สิบสี่วัน
นี่ไงก็เราเคยเราเคยดูข่าวอันนี้กัน

แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรอยโรคมันเกิดก็คือประมาณนี้ห้าวัน

เป็นไปได้ไหมว่าเรารับเชื้อมาแล้วเราแข็งแรงจนโรคมันตายเอง

ก็ อยู่ที่ว่าโรคเชื้อมันอยู่กับเราเยอะมากแค่ไหน ตอนนี้ อ๋อ

ใช่เพราะว่าสมมุติว่าเท่าที่ผมคุยกับอาจารย์หมอหลายท่านมา

สมมุติว่าวันนี้พี่เหมียวติดไปใช่ไหมฮะ

พี่เหมียวสมมุติอาจจะเข้าไปสักห้าตัวสิบตัวแล้วแต่นะ

มันก็จะเข้าไปฟักตัวไปเพาะไปอะไรของมัน

จนกระทั่งมันแข็งกล้าขึ้นมาอีกห้าวันต่อมา
พี่เหมียวไอจามไม่สบายมีโรครอยของโรค

วันที่พี่เหมียวติดมาวันแรก
วันที่สองวันที่สามที่หลังจากที่ติดมาเนี่ย

แต่ถามว่าติดได้ไหมติดได้แต่น้อยมากแต่น้อยมาก
แต่เราอาจจะเป็นหนึ่งในน้อยมากนั้นเราไม่รู้

ที่เราอยู่ด้วยความแบบกังวลไปหมด

อย่างคุณแมททิวเนี่ยไปดูมวยวันที่หกมีนาคม

คุณแมททิวเริ่มปวดเมื่อยปวดตัวเนี่ย
วันที่สิบสองลองนับไปดิเนี่ย
ไปดูหกใช่ไหมฮะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
วัน หกเอง หกวัน หก

แต่เขาไม่ได้รู้สึกเป็นมากเขาปวดเมื่อย
แล้วเขาก็มาไปตรวจเนี่ยก็คือเขาบอกเขาตอนเช้าตื่นมาของวันที่
สิบสองนะที่เขาว่าถูกไหมฮะว่าเขาปวดมาก
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปหาคุณหมอ
ก็เช็คเลือดปรากฏ
คุณหมอบอกมาเช้าวันที่วันศุกร์ที่สิบสาม

สิบสามก็คือโดยการที่อัด เขาขอตรวจโควิดหลังสุดด้วยนะ
เพราะเหมือนกับก็ไม่ได้เป็นไข้อะไรประหลาดมาก
คือหมอหมอเนี่ยตรวจสามสิบสามสายพันธุ์แล้ว

มีลูกมีเมียก็ตรวจไปเถอะอะไรอย่างนี้
เหมือนกับไม่ได้มีอาการโควิดที่ชัดเจนด้วยทำไม
ก็คือเหมือนไข้หวัดทั่วไป ถูกต้อง
นะฮะก็อะนี่คือของของของคุณแมททิวถูกไหมฮะ